ดูกันต่อกับคู่นี้ไม่รู้จะแต่งหรือเปล่า

นางไปทานอาหารเสร็จของขาวก็ของหวาน
เป็นข้าวเหนียวมะม่วง

ซึ่งคุณพกแฟน คนนี้เขาเป็นอะไรคะ?

ท้ายที่สุดแล้วหวานใจเนี่ยจะยอมรับสภาพที่แบบว่า
ผู้หญิงสวยชอบกินแบบทุเรียนได้หรือเปล่ารักอ้ำก็รักทุเรียนของอ้ำด้วยค่ะ
เอาไปฟังสัมภาษณ์จากคุณอ้ำพัชราภาเลยค่ะ ปั๊วปั๊วค่ะ
ตอนนี้เทศกาลทุเรียนด้วยเป็นสิ่งที่อ้ำชอบมาก
ยังไงอ้ำก็ต้องทานค่ะ เราก็ต้องทนเอาค่ะ

ว่าตอนแรกเขาไม่ยอมบอก เขาไม่ได้พูดค่ะเขาไม่ได้พูด

เขาก็เลยเขาก็เลยส่งทุเรียนมาที่บ้านส่งทุเรียนมาที่บ้านค่ะไม่ไม่ได้บอกว่าต้องไม่กินอะไรอย่างเงี้ย

ต่อไป ก็ต้องดมกลิ่นต่อไปอะค่ะ ค่ะ

ไฮโซโพกส่งทุเรียนไปที่บ้านเพราะอะไรรู้ไหม
เวลาออกมาข้างนอกกับไฮโซโพกคุณอ้ำจะได้ไม่ต้องกินไง

ไม่จริงที่เพจหนึ่งเอาไปลงนะคะ
แหมอุตส่าห์ดีใจไปล่วงหน้าแล้วนะเนี่ย จริง